ขั้นตอนแรกในการทำขนมจีนคือการเตรียมแป้งจะนำข้าวสารเจ้ามาสาวน้ำและใส่กระบุงที่กรุด้วยใบตองเพื่อหมักแป้งให้เกิดความร้อนระอุ
ใส่ใบมะละกอเพื่อช่วยให้แป้งเป็นเร็วขึ้น
ใช้เวลาประมาณสามวันสามคืน แล้วต้องหมั่นรดน้ำล้างสามเวลาต่อวัน
จนกระทั่งได้กลิ่นเปรี้ยวจึงจะนำแป้งที่เป็นแล้วมายีในอ่างดิน
มีการกรองกากก่อนนำเนื้อแป้งที่ผ่านการตกตะกอนมาผสมเกลือ แล้วเทใส่ถุงผ้าเพื่อหมักไว้อีกหนึ่งวัน